ข่าวต่อไปนี้คนเขียนข่าวเขาใช้ชื่อว่าเป็นเรื่องราวของสมาชิกชมรมนิยมตัวเลข
ไม่รู้ว่าชมรมนี้ใครตั้งขึ้นมาแต่ให้ผมเป็นคนอ่านผมก็จะอ่านแล้วกัน
พาไปหน่อยนะฮะสมาชิกชมรมนิยมตัวเลขตามผมมาเดี๋ยววันอาทิตย์นี้รู้กัน
ใครอยู่ใครอยู่ชมรมนี้บ้าง เราสามคนก่อน
อสองจังหวัดแพร่ครับ นะนี่นะทำพิธีอะไรกันนะเนี่ย โอ้โห
เขาบอกว่าต้องการย้ายย้ายเจ้าแม่ทองอุไรต้นตะเคียนความยาว ยี่สิบแปด เมตร สิบแปด เซนติเมตร
อายุกว่าสี่ร้อยปีนะเป็นต้นตะเคียนที่ยาวที่สุดในจังหวัดแพร่ครับ
ระหว่างทำพิธีร่างทรงมีอาการอีกแล้วครับ
เหมือนมีอะไรเข้าร่างเขาเข้าไป
แล้วก็บอกว่าเจ้าแม่ทองอุไรมาเข้าฝัน
ขอให้พวกเจ้าช่วยย้ายต้นตะเคียนไปอยู่หลังวัดให้หน่อย
บริเวณนั้นเป็นที่ตั้งเดิม

มันมีคนเข้าออกเยอะทั้งกลางวันกลางคืน

เขาว่าอย่างนั้นนะตอนนี้ร่างทรงเนี่ย

แล้วก็มีการบอกเรื่องของตัวลงตัวเลขเข้ามาด้วยแหละ

ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ อ่าครับนี่นี่

โป่งน้ำร้อนจันทบุรีครับมีท่อนไม้ตะเคียน
นี่ไงหัวมันอะเหมือนหัวนะฮะ
ครับความยาวประมาณสองเมตรครึ่งครับนายชูชาติโพทอง
เจ้าของสวนผลไม้เล่าบอกว่าเขาขุดลอกสระน้ำครับจะใช้ในสวนผลไม้
แล้วจู่เนี่ยรถแบ็คโฮลมันดับครับ
ซึ่งระหว่างก็แก้ไขเครื่องยนต์อยู่เนี่ยนะ
เขาก็สังเกตเห็นว่ามีท่อนไม้โผล่ขึ้นมาครับ
บริเวณที่ขุดลอกสระน้ำอยู่นั่นแหละ
พอลองดึงขึ้นมาดูครับก็พบว่าเป็นไม้ตะเคียนฮะ
ไม่ติดติดเฉยเลย ครับ จากนั้นก็มีเพื่อนๆนะครับมาเห็นมาดูตัวเลขนะฮะปรากฏว่ามันมีตัวเลขอยู่บนไม้ตะเคียนเขาบอกแบบนั้นไอ้คนเห็นก็เห็นนะอะก็ส่องไป นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงดวงก็ปรากฏว่าถูกรางวัลได้เงินไปไม่น้อยครับเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวแบบนี้เคยอ๋ อ ไหนฮะมีคนถูกแล้วก็คราวนี้มาเลยฮะมากันเพียบเลยมาขอโชคขอลา

ใกล้ผมตัวเล็กๆผมเห็นหนึ่งสองนะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยนี่
เฮ้ยโอ้ขึ้นสามตัวเลยอะ
เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เออเห็น

พาไปที่สำนักสงฆ์ริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่

ดิฉันมีลูกแฝดใช่ไหมตะเคียนก็คู่แฝดคุณนี่

แม่สบายแพร่กับแม่สบายพรนะคะ
ที่ขุดได้จากลำน้ำขานเมื่อกลางปีที่แล้ว
ส่องหาเลขเด็ดค่ะก็ลุ้นรางวัลใหญ่ทุกคนบอกว่ามันเข้าตา
เตะตาเต็มเลยคุณเห็นไหม อะไรอะ เอ้ยมันชัดมากคุณค่ะ เห็น นี่ไง
เขาบอกว่าปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
ที่ใกล้จะถึงนี้โดนแน่ อืมอะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมนะครับ คุณผู้ชมส่งมาบอกเลขเยอะเกิน
ดวงใครดวงมันล่ะครับสามคนสามคนอาจจะมองไม่เหมือนกัน
ใช่เราพาไปหลายที่มันต้องปังต้องโดนสักที่แหละนะ สมัครเข้ามาชมรมเรานะฮะ